ท่านผู้ชมครับดูเหตุการณ์นี้ก่อนเลยแล้วกันนะครับ
เกิดขึ้นแถวบริษัทแห่งหนึ่งแถวสายใหม่นะฮะ
มีคนขับรถเทลเลอร์ของบริษัทเนี่ย

สุดท้ายวันนี้ฝ่ายที่ได้คิวน้อยกว่าเนี่ย

ที่เป็นโรงจอดรถเทลเลอร์รถเครนรถตักของบริษัทแห่งหนึ่ง
นี่นะฮะ ภรรยาร้องไห้อยู่เนี่ยครับสามีถูกยิงเสียชีวิตนะครับ
อยู่ในพื้นที่ เขตสายไหมกรุงเทพนะครับ
คนที่ถูกยิงเสียชีวิตชื่อนายสุพิชัย อายุสี่สิบสามปี
เป็นคนพิศนุโลกมาทำงานอยู่ที่กรุงเทพ
แล้วที่ยิงเข้าไปกระสุนเนี่ยเข้าหน้าผากนะฮะทะลุท้ายทอยหนึ่งนัดเสียชีวิตขา
ที่ โดยมีภรรยา อยู่ในที่เกิดเหตุก็ยืนร้องไห้อยู่
เพื่อนญาติญาติพอรู้ข่าวก็รีบมาที่จุดเกิดเหตุนะครับ
คือทุกคนก็รับไม่ได้นะครับกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น

ใช่ครับ ตัวนิดเดียวเอง เขามาเห็นญาติพี่น้องเขาถูกยิงตายอยู่
กลางลานจอดรถอย่างนี้ฮะมัน รุนแรงเกินไปหรือเปล่า
มีปัญหาอะไรกันทำไมไม่พูดไม่คุยไม่เคลียร์กันนะครับ
คนก่อเหตุคือนายดลธรรมโสมีอายุห้าสิบเอ็ดปีครับท่านผู้ชมครับ
นี่ฮะไม่ได้หนีไปไหน รอมอบตัวในที่เกิดเหตุ
อายุก็ไม่ใช่น้อยแล้วนะนี่ฮะนี่ปืนกระบอกนี้นะครับ
นายดนธรรมเนี่ยสารภาพบอกว่ามีปัญหาสะสมกับผู้ตายมานาน
ผู้ตายคือนายสุพิชัย ถามว่าปัญหาคือเรื่องอะไร
ปัญหาคือเรื่องแย่งคิวงานขับรถเทลเลอร์

นายดนธรรมเนี่ยอ้างว่าเขาเก็บกฎเขาแค้นมาตลอด
วันเกิดเหตุเนี่ยก็คือ เมื่อวานนี้เนี่ยฮะ
ช่วงเย็นเนี่ยนะฮะเขาบอกเขาทนไม่ไหว
เขามาเจอพอดีก็เลยใช้ปืนเนี่ยยิงเพื่อดับแขน
นี่นะครับ ขณะเดียวกันนะครับทุกผู้ชมครับ
ภรรยาของผู้ตายบอกว่าก่อนเกิดเหตุ
นั่งซ้อนจักรยานยนต์ของสามี กลับมาที่
แคมป์คนงานซึ่งเป็นที่พักอยู่ท้ายบริษัท
พอมาถึงสามีเธอก็เดินตรงไปโรงจอดรถ
จังหวะนั้นนายดนธรรมเนี่ยผู้ก่อเหตุเนี่ย
นอนเล่นอยู่แถวนั้นพอดีแล้วอยู่ดีเธอได้ยินเสียง
ปืนดังขึ้นหนึ่งนัดนะฮะพอวิ่งมาดูตรงนี้ฮะ
พบว่าสามีถูกยิงตายไปแล้ว เธอก็ตะโกนถามนายดนธรรม
บอกคือถ้าทำกันขนาดนี้เนี่ยถ้าจะแค้นอะไรเนี่ย
ยิงแขนยิงขาก็ได้ทำไมต้องยิงที่หัวด้วยกะแบบ
เอากันตายเลยเหรอ ก็ถ้ายิงหัวมันก็คือจุดตายไหมคะ
คือไม่มีโอกาสให้เขาบ้างเลยฮะ
เมียเขาคงจะแบบคือให้โอกาสเขาได้มีชีวิตอยู่บ้างไม่ได้เหรอ
นี่ฮะนายดนธรรมตะโกนตอบกลับมาบอกเก็บกฎมานานแล้วมันทนไม่ไหว
ภรรยาของ ผู้ตายบอกว่าสามีทำงานที่บริษัทแห่งนี้มาห้าปี
ปกติเนี่ยนายจ้างจะไว้ใจให้สามีเป็นคนขับรถว่าจ้างงาน
ได้ค่าแรงเที่ยวละสี่ร้อยบาทต่อรอบ
นะฮะขณะที่ผู้ก่อเหตุคือนายดนธรรมเนี่ย เวลาเขาให้ไปทำงานทีไร
มีเรื่องมีราวมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นเสมอ ก็เลยไม่ค่อยมีคิวงาน
เขาก็เลยไปเก็บกฎไปแค้นหาว่าถูกแย่งคิวงาน
ที่ไอ้สเตลไลน์ที่นู่นที่ปากเกร็ดแล้วก็ให้คนนั้นมาวิ่งส่งมา
เมื่อผู้คนที่เรา
เหตุการณ์เพิ่งเกิดขึ้นเย็นนี้เลยนะครับท่านผู้ชมครับ ค่ะ
สดร้อนเลยนะฮะตำรวจคุมตัวนายดนธรรมไป
ดำเนินคดีที่สอนอคณะยาวเจ้าของพื้นที่นะครับทุกผู้ชมครับ
ก็มีการเก็บพยานหลักฐานต่างคราบเขม่าวดินปืน
ยึดปืนไว้ได้ตอนนี้แจ้งข้อหาเบื้องต้น
ก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนานะครับ
แล้วก็เรื่องของการใช้อาวุธปืนแล้วก็ครอบครองอาวุธปืนด้วย